จากการที่มิ้นอยู่ในแวดวงข่าวธุรกิจมาหลายปี

เขาเป็นหน่วยงานหลักในการส่งเสริม coaching แล้วก็ให้ข้อมูลแก่ผู้ประกอบการรายย่อย
ที่จะทำให้พวกเขาประสบความสำเร็จ และสร้างรายได้ให้กับธุรกิจแบบก้าวกระโดดด้วยค่ะ
วันนี้มิ้นมีโอกาสได้พบปะพูดคุยกับผู้ประกอบการรายย่อยส่วนหนึ่ง
ที่ธุรกิจของพวกเขาเติบโตไปพร้อมๆกับสสว.
จนทำให้เขาประสบความสำเร็จ
รายละเอียดจะเป็นยังไง ไปติดตามฟังจากพวกเขากันเลยค่ะ

จะทำเรื่องการแปรรูปผลผลิตการเกษตร
จริงๆแล้วสสวเนี่ยจะช่วยของเราอยู่สามด้านเลยนะครับ
ในเรื่องการอบรมสัมมนาเนี่ยก็จะพัฒนาตัวเอง
แล้วก็พัฒนาเรื่องผลิตภัณฑ์สสวก็จะให้เงินกู้ด้วย ไปพัฒนาโรงเรือน ไปดูบรรจุภัณฑ์แล้วก็อีกอันหนึ่งที่เราตอนนี้ก็ยังอยากได้อยู่ แต่สสว.
ให้มาทุกปีนะ ก็คือให้มาออกบูธจัดงานหาประสบการณ์จริง
ส่วนใหญ่ผมไปออกทุกงานผมมักจะขายได้
ขายได้ทุกงานไม่มีคำว่าขายไม่ได้
คอยดูแลเราตลอดเป็นพี่เลี้ยงให้เราตลอด
ชื่อแบรนด์หอมรักนะคะ เป็นธุรกิจเสื้อผ้ามัดย้อมสีธรรมชาติ
จุดเริ่มต้นของธุรกิจก็มาจากการเดินทางท่องเที่ยวค่ะ

ครามถือว่าเป็นราชาแห่งสีธรรมชาติ
เพราะฉะนั้นเราเป็นคนรุ่นรุ่นใหม่ก็มองว่า
ทำไมเราไม่ทำเสื้อผ้าให้มันมีกลิ่นอายของความเป็นไทย

ก็ลองผิดลองถูกก็ได้สสวนี่แหละค่ะ

จะมีร่วมออกบูธต่างประเทศค่ะ
โดยที่ทางสสวนำสินค้าเราไปวางขายให้

ซึ่งเป็นความท้าทายของคนทำงานผ้า
ที่เราจะได้ไปเปิดหูเปิดตาและ
ไปดูซิว่าเราจะชนะใจคนที่นั่นได้ไหม
ไปให้โลกดูเราดีกว่า ใช้คำนี้
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อชนกชนอักษรวุฒินะคะ
จากกลุ่มวิสาหกิจชุมชนปลูกและแปรรูป

ที่ปลูกในดินภูเขาไฟหกลูก

สินค้าที่เรามีก็เป็นสินค้าเกี่ยวกับเครื่องสำอาง
แปรรูปออกมาอย่างเช่นสบู่
แชมพูครีมนวด เจล ว่านหางจระเข้
แล้วก็สครับวอลนัทว่านหางจระเข้

เราก็ได้ผลตอบรับมาดีมากๆ
ทางสสวกับมทสก็ให้การอบรม

เกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์แบบเชี่ยวชาญเลย

แล้วเราก็ได้สินค้าตัวใหม่ขึ้นมา

เห็นไหมล่ะคะว่าสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลาง

เขาช่วยเหลือเรื่องของธุรกิจได้จริงๆ
ตรงนี้มิ้นเชื่อว่าหลายคนคงจะสงสัยแล้วล่ะว่า
เอ แล้วฉันจะเข้าถึงสสวได้ยังไงบ้าง

มิ้นบอกไว้ตรงนี้เลยนะคะว่าไม่ยากเลยค่ะ
องค์ความรู้ รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆ เอาไว้ในแอปพลิเคชัน
เขามาพร้อมกับสโลแกนสั้นๆ แต่ว่าชัดเจนว่า
ซึ่งขั้นตอนการสมัครและใช้งานก็ง่ายเหมือนกันนะคะ
แต่ว่าจะง่ายขนาดไหน และจะมีข้อมูลข่าวสาร
องค์ความรู้อะไรที่จะสามารถช่วยเหลือในเรื่องของธุรกิจได้บ้างนั้น
ต้องไปฟังจากผู้ใช้งานจริงกันเลยค่ะ
ก็โหลดแล้วก็สมัครแล้วก็ตามอบรมติดตาม
ที่สามารถพัฒนาคนในกลุ่ม แล้วก็พัฒนาตัวของเราได้
แล้วเราก็เข้าร่วมกับทุกโครงการนะคะ
ตรงนี้คือเป็นจุดแรกนะคะที่เราได้เข้ามาสู่งานนี้
ตรงนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจในกลุ่มวิสาหกิจชุมชนของเราด้วย
เราก็เลยรู้สึกว่ามีกำลังใจมีช่องทางนะคะ
ได้พบเจอลูกค้าโดยตรงนะคะ

พออ่านโครงการเนี่ยไม่เกี่ยวกับเราเลย

มาคุยกันทุกมุมมองว่าจริง ๆ แล้ว
ตอนนี้เราอยู่ขั้นไหน ความแตกต่างของธุรกิจบุคคลธรรมดา
แตกต่างกับนิติบุคคล แตกต่างจากห้างหุ้นส่วนยังไง
รวมถึงเขาก็จะบอกถึงเรื่องการทำธุรกิจออนไลน์

มีข่าวสารเกี่ยวกับกิจกรรมการฝึกอบรม
การรุกตลาดต่างประเทศทั้งเอเชียทั้งยุโรปจะเป็นยังไง

ก็อยากจะเชิญชวนเพื่อนๆหรือผู้ประกอบการรายใหม่
ที่รู้สึกยังหาจุดยืน
หรือหาอะไรที่จะพลิกชีวิตตัวเองไม่ได้

ปีที่แล้วค่ะ และบิดจันทร์ค่ะ
หลังจากที่โหลดแล้วเรารู้สึกว้าวเลยค่ะ

เรารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันสามารถรับทราบข่าวสารทุกอย่างทุกกิจกรรม
โดยที่ไม่ต้องรอดูหนังสือพิมพ์ข่าวทีวีหรืออะไรใดๆ

แล้วก็สามารถดูได้ real time ทุกที่ทุกเวลา

ผู้ประกอบการเขามายืนยันกันแล้วนะคะว่า

เขามีให้เลือกดาวน์โหลดได้ทั้ง สอง ระบบเลย

แล้วก็สมัครสมาชิกเริ่มต้นใช้งานกันได้เลยค่ะ

คุณก็จะไม่พลาดข้อมูลข่าวสาร

ที่สสวเขาจัดให้คุณอย่างแน่นอนค่ะ